กลับมาในช่วงนี้นวดท้องรอใช่แล้วค่ะของกินมารออยู่
เพียบเลยแต่ว่าก่อนที่จะไปดูเรื่องราวของกินแปลกอร่อย
อร่อยพาไปดูร้านอาหารก่อนดีกว่านะหลายจังหวัดเลยทั้งที่
สุโขทัยนะครับคุณผู้ชมเขาไอเดียเก๋มากก็คือทั้งร้านเนี่ย
จะเต็มไปด้วยตุ๊กตาเชื่อว่าถูกอกถูกใจน้องหนูมากแน่นอนนะคะ
แล้วตุ๊กตาร้านนี้ในร้านนะเขาจะต้องมีรอยยิ้มด้วย เป็นร้านแจกยิ้ม
ถูกต้องแล้วส่วนที่จังหวัดสงขลานะ
คือนำเอาของเก่าในยุค เจ็ดสิบ มาประดับตกแต่งร้าน
เป็นจุดเด่นจุดขายที่เรียกได้ว่าดึงดูดผู้ที่มาเที่ยวนะคะ
ทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติได้ดีมาก
เป็นยังไงบ้างติดตามได้จากรายงานเลยค่ะ
เป็นร้านจำหน่ายรองเท้าและรับทำเครื่องหนังทุกชนิด
หรือแม้แต่งานฝีมือ เช่นตอกสลักชื่อแหวน หรืองานฝีมือที่ลูกค้าสั่งทำเป็นพิเศษ
ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่ในยุค เจ็ดสิบ ที่เก็บสะสมมาตลอด ยี่สิบ ปีมาประดับตกแต่งร้าน
ซึ่งเป็นบ้านไม้เก่าสองชั้น และกลายเป็นจุดขายของร้าน เพราะสะดุดตากับผู้ที่พบเห็น
เจ้าของร้านบอกว่าชอบสะสมของเก่าคลาสสิกแต่ต้องเป็นของแท้เน้นยุค
เจ็ดสิบ เก็บสะสมมาเรื่อยๆ จนเต็มร้าน บางชิ้นก็ซื้อมาก็มีค่ะ
แล้วก็ขายให้กับนักสะสมของเก่าไปบ้างก็มี เพื่อนำเงินมาซื้อชิ้นใหม่
แต่มีอยู่สองชิ้นที่ไม่ขายคือรถจักรยานและรถจักรยานยนต์เก่าสีแดง
เริ่มต้นก็เก็บจักรยานก่อน ก็หลังๆก็เก็บมาเจอก็ซื้อซื้อซื้อซื้อมันประดับบ้าน
เมื่อก่อนบ้านอยู่มันไม่มีอะไรพอ
ก็ซื้อของเข้าเล็กน้อยนะก็เต็มบ้านก็สวย
แต่ว่าเราก็จะเน้นก็ของเก่าและก็ของแท้

เก็บมากี่ปีแล้วคะเนี่ยถึงถึงตรงเนี้ย

ก็เก็บทุกอย่างแหละสากกระเบือยันเรือรบที่เก็บได้ไม่ลกบ้าน
นั่นนะเพราะบางอย่างเราก็ขายออกบ้างเพราะว่าเราก็ถือว่า
สมบัติผัดกันชมมันถ้าเพื่อนชอบแล้วเราก็ขายแค่นั้นแหละ
ทุกวันจะมีลูกค้าทุกเพศทุกวัยหรือกลุ่มที่สะสมของเก่า
แวะเวียนไปซื้อสินค้าภายในร้านหรือสั่งทำงานฝีมือ
บางส่วนก็ไปชมของเก่าเพราะแปลกและหายาก
ในจำนวนนี้ก็มีชาวต่างชาติด้วย
ที่สำคัญที่นี่เขาทำป้ายให้ลูกค้า
เขียนแสดงความรู้สึกหรือแสดงความคิดเห็นได้ด้วยค่ะ
ไปอีกหนึ่งร้านค่ะตุ๊กตาเยอะขนาดนี้

แต่เป็นร้านอาหารจานเดียวที่ตกแต่งได้น่ารักมาก
ร้านนี้ชื่อว่าจุดจุดจุดใจจังอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
ทุกคนที่เปิดประตูเข้าไปที่ร้าน
ส่วนใหญ่ยังไม่ได้เริ่มต้นสั่งอาหาร
แต่จะชื่นชมอมยิ้มกับตุ๊กตามากมาย
ที่เจ้าของร้านนำมาวางเรียงรายเต็มบนชั้นข้างฟ้า
เคาน์เตอร์และตามโต๊ะอาหาร
มีบางตัวก็ถูกกอดรัดฟัดเหวี่ยงระหว่างหม่ำอาหารจานโปรด
แต่มีข้อสังเกตค่ะตุ๊กตาทุกตัว
ต้องมีปากแดงหรือมีรอยยิ้มเท่านั้น

เพราะทำให้ความรู้สึกสดชื่นและก็อารมณ์ดี
และนี่แหละค่ะคือหน้าตาของเจ้าของร้าน
คุณอัญชาลีฟางเสนเจ้าของร้านอายุสี่สิบปี
ข้าราชการที่ใช้เวลาว่างร่วมลงทุนกับครอบครัว
บอกว่าสาเหตุที่ชื่อร้านจุดใจจัง
เพราะต้องการให้คนที่มาที่ร้านเติมช่องว่าง
อย่างเช่น สุขใจจัง ดีใจจัง หรือชื่นใจจังค่ะ
แล้วแต่ที่ลูกค้าจะสะท้อนความรู้สึกออกมา
ส่วนตุ๊กตาที่สะสมไว้มากมายนั้น

ที่ไม่เคยมีตุ๊กตาเป็นของตัวเอง

ตั้งใจไว้ว่าถ้ามีเงินเดือนเป็นของตัวเองเมื่อไหร่
จะค่อยๆซื้อเก็บไว้ค่ะ
คือตอนแรกเนี่ยความคิดสมัยเด็กๆนะคะ
เหมือนแบบน้อยใจที่ว่าเราได้มีตุ๊กตาตัวเดียว
ก็เลยคิดว่าถ้าเรามีเงินเดือนนะคะได้ทำงาน

ทีนี้มันก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
ธุรกิจนี้ก็เป็นทำร่วมกันกับครอบครัวกับเพื่อน
ก็เลยว่าเราทำตุ๊กตาเราอยากแบ่งปันความสุข

บางคนที่เขาอยากมีความสุขเมื่อก่อน
เหมือนเราที่ไม่มีตุ๊กตาอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยจะเน้นไปทางตุ๊กตามาก
ส่วนเมนูที่ร้านนั้นส่วนใหญ่จะเป็นอาหารจานเดียว
เช่นกะเพราไก่กรอบข้าวผัด
แต่ที่ขายดีคือสปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกาแฟที่นี่ก็มีให้บริการอีกด้วยนะคะ

ก็ไปร้านนี้แล้วยิ้ม
สุขใจจังชื่นใจจังอะไรแบบนี้ร้านก็เป็นไอเดียเก๋เดี๋ยวนี้นะ
การทำร้านอาหารหรือว่าอะไรแบบนี้เราต้องมีไอเดีย
มีอะไรที่จะประยุกต์ดึงดูดลูกค้าได้
เอาล่ะไปลองดูเมนูอื่นกันบ้าง
กินกันแบบอิ่มน้ำสำราญ
ข้าวเหนียวหน้าควายลุยเป็นชื่อข้าวเหนียวของเขา
ทำไมถึงตั้งชื่อแบบนี้ไปดูกันหน่อยหน้าตามันเป็นยังไง
นี่ ทำเป็นรูปควายลุยยังไงล่ะคุณ ไม่เกี่ยวเลย
แต่เดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังว่ามันทำไมถึงชื่อแบบนี้
ไปดูกันก่อนนะครับกลุ่มสัมมาชีพชุมชนวัดมหาธาตุอำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาท
เขาบอกว่ามาแปลกเลยมาเป็นข้าวเหนียวมูลเหมือนกันแต่เป็นข้าวหน้าควายลุย
โอ้โหฟังแล้วงงเลยเอ๊ะมันทำมาจากอะไร
เขาบอกว่าทำมาจากน้ำตาลตะโนดน้ำตาลขึ้นชื่อของตำบลห้วยกรดอำเภอสังขบุรี
ประกอบกับการปรุงรสแบบสดใหม่ให้กับนักชิมและนักท่องเที่ยวหลายคนก็ติดใจในรสชาติ
จนต้องสั่งกลับบ้านไปฝากญาติพี่น้องมิตรสหายกันอยู่เป็นประจำ
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคนนี้ครับนางถนอมลอดลีอายุ ห้าสิบเก้า ปี เป็นชาวตำบลแพรกศรีราชา
กลุ่มสัมมาชีพกลุ่มชุมชนวัดมหาธาตุต้นตำรับข้าวเหนียวหน้าควายลุยก็เผยว่าสมัยก่อนนะครับ
มีการลงแขกเกี่ยวข้าวซึ่งแต่ละครั้งจะมีชาวบ้านมาช่วยกันเกี่ยวข้าวเป็นจำนวนมาก
เจ้าของนาไม่มีขนมอะไรมาเลี้ยงก็นำถั่วเขียวและเผือกที่ปลูกไว้มาทำขนมโดยใช้น้ำตาลตะโนดของขึ้นชื่อของชาวห้วยกรด
นำไปเคี่ยวโดยใช้ตาลตะโนดสดๆจากต้นและกะทิมาทำหน้าข้าวเหนียวนั่นเองเอาไป ลองฟังเสียงดูครับ ค่ะ

ใช่ไหมครับ ก็พ่อแม่ก็

นี่แหละที่เขาทำกันอยู่มันจะคล้ายกับเลนโครนประมาณนั้น
โรยอยู่บนหน้าของข้าวเหนียวมูลแล้วทานเนี่ยอร่อยนะ
คือเราพูดเราอาจจะไม่น่าทานนะแต่รสชาติเพราะว่ามันอร่อยมาก
ชื่อมันแปลกวิธีการทำข้าวหน้าควายลุยก็คือ
นำถั่วเขียวและเผือกเนี่ยเอาไปนึ่งให้สุกก่อนนะ
แล้วก็นำไปกวนกับกะทิสดให้เข้ากันแล้วจึงใส่น้ำตาลตะโนดลงไป
กวนจนเหนียวข้นเหมือนโครน นี่แหละมันก็จะเป็นสีแบบนี้อร่อยมากเลย
มันหวานหอมอะเนาะมีน้ำตาลตะโนดด้วย
เวลารับประทานเนี่ยก็ให้นำหน้าควายลุยมาโรยบนข้าวเหนียวมูล
ก็จะได้รสชาติที่หวานมันอร่อยอร่อยนะครับ
ใครสนใจสามารถสอบถามไปได้ที่กลุ่มสามาชีพชุมชน
วัดมหาธาตุอำเภอสังคบุรีจังหวัดชายนาฏหมายเลขโทรศัพท์
ผมขึ้นให้แล้วไม่ต้องอ่านให้เสียเวลาเวลา
จดตามนั้นได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็เป็นขนมแบบโบราณด้วยอย่างปกติแล้ว
ถ้าเราทานกับข้าวเหนียวมูลแล้วก็จะนึกถึงพวกหน้าสังขยา
ขยาหน้ากุ้งหน้าปลาอะไรแบบนี้
ประมาณนี้อันนี้ก็แปลกนะถือว่าแปลกเหมือนกัน

เพราะว่าเคยมีคุณผู้ชมส่งมาเหมือนกันนะ
บอกว่าเคยทานอร่อยดี
ที่เคยทานแล้วไลน์มาพูดคุยกับเราหน่อยว่า
ถูกใจในรสชาติอย่างไรบ้างรวมไปถึงเด็ดในรสชาติ

ใช่แล้วนะคะคุณผู้ชมก็ยังคงส่งไลน์มาพูดคุยกันได้ต่อเนื่องนะ

มีคุณผู้ชมส่งมาดูซิชอบรายการนี้มากนะคะ

ใช่รักษาสุขภาพกันด้วยนะไปทานกันต่อเลยดีกว่า
คุณผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวล่ำเวลานะคะคราวนี้เดี๋ยวพาไปทานอะไรแบบแซ่บๆกันหน่อย แซ่บยันแม่ค้าเลยคุณ คือแม่ค้าสาวสวยชาวบุรีรัมย์เนี่ยนะเขามีไอเดียเก๋ๆก็คือตั้งร้านส้มตำขึ้นมาร้านหนึ่งโดยใช้ชื่อว่าสารพัดยำตำเซาะกราว ครับ อ๋อ เออ เหรอครับ
ร้านนี้เนี่ยนะเขาโพสต์ลงในโซเชียล
แล้วก็ลูกค้าเนี่ยแห่ตามมาซื้อกันมากมายดังในโลกโซเชียลใช่ไหม
ถูกต้องแม่ค้าสาวสวยเมืองบุรีรำชื่อว่าคุณวาสนาแสนกล้าหรือว่าคุณน้ำ
อายุสามสิบสามปีนะคะกำลังตำส้มตำตามสั่ง
เออเป็นส้มตำตามสั่งนะตำให้กับลูกค้าที่ไปรอซื้อกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
หลังจากที่แม่ค้าสาวสวยยุคใหม่คนนี้เขาผันตัวเองจากอาชีพขายเสื้อผ้าในโลกออนไลน์
ไปลองเปิดร้านขายส้มตำแบบออนไลน์ดูบ้าง ในชื่อร้านที่บอกไปสารพัดยำตำเซาะกราวค่ะ
แล้วก็มีการโพสต์รูปภาพหน้าตาเมนูต่างของส้มตำลงไปในโซเชียล
พร้อมกับบอกพี่กัดร้านแล้วก็ตำแหน่งของร้านก็เลยมีลูกค้าเนี่ยนะ
ลองมารับประทานกันตามโลกโซเชียลเนี่ยตามกันมาจากในอินเตอร์เน็ตนี่แหละ
มากันอย่างไม่ขาดสายเลยเพราะว่ารูปที่โพสต์ลงไปเนี่ยมันสวยมากมันน่าทานนะคะ
แถมยังมีเมนูส้มตำให้เลือกแบบเยอะแยะมากมายตามที่ลูกค้าต้องการเลย
ไม่ว่าจะเป็นตำทะเลตำกุ้งสดตำหมูยอหอยแครงตำหมูยอกุ้งสดตำหมูยอดักแด้ตำรวมมิตรทะเล
แล้วก็ตามผลไม้ตามฤดูกาลก็มีนะคะ
อร่อยแล้วต้องต้องมีจุดเด่นที่ชื่อ คือเราโพสต์เฟซ ใช่ค่ะโพสต์เฟซในไลน์สั่งทางเฟซทางไลน์
แล้วก็มีส่งฟรีบริการท่านในเมืองเนี่ยค่ะก็จะส่งฟรีออกจากเมืองห้าโลอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้จากนี้ก็ถึงโรบินสันอะไรเงี้ยก็ส่งฟรีค่ะ คือต้องสั่งแค่สองครกขึ้นไปส่งฟรีราคาปกติค่ะ มีการตอบรับเป็นยังไง
อันนี้ถ้าเป็นตำทะเลก็จะเป็นคกละร้อยค่ะแล้วก็ลูกค้าสั่งได้บาง
ส่วนมากลูกค้าก็จะบอกว่าขอพี่ขอพิเศษขอร้อยยี่ขอร้อยห้าสิบ
ลูกค้าสามารถบอกราคาเองได้ค่ะ อาจจะเป็นลูกค้าประจำที่น้ำเคยสั่งตอนทุกวันนี้ก็คือพี่เอาครกนึงมาเลยเอาสองร้อย
เราก็จะเน้นให้ลูกค้าเลยใช่ค่ะอาจจะตำรวมหรือตำแยกคือสั่งได้หมด
จะใส่ไม่ใส่อะไรหรือว่าต้มนึ่งหรือว่าสดอะไรอย่างนี้คือใส่รวมกันได้หมด อ๋อ
เข้าใจแล้วที่มาของคำว่าส้มตำตามสั่งเนี่ยนะก็คือดีเทลเล็กรายละเอียดเล็กน้อยจะเอาแบบไหน
พริกกี่เม็ดใส่อะไรบ้างบอกได้คือตำตำสั่งหมดเลยทุกอย่างอยากจะใส่อะไรสุกดิบยังไง
แม่ค้าตำให้หมดนอกจากการเปิดให้สั่งทางเฟซบุ๊กแล้วก็บริการจัดส่งฟรีแล้ว
ถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนอยากจะลองเมนูส้มตำแปลกนะคะก็สามารถโพสต์บอกแม่ค้าได้เลย
คือทางร้านเนี่ยนะเขาจะหาวัตถุดิบที่ลูกค้าต้องการเนี่ย
มาทำเป็นเมนูส้มตำให้ได้แบบตามสั่งอย่างที่บอกนี่แหละ
โดยหลังจากเปิดขายมาได้เกือบปีเนี่ยนะคะก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้ามาก
โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวนักเรียนนักศึกษาแล้วก็พนักงานห้างร้านเนี่ยนะ
ทำให้มีลูกค้าแวะเวียนไปอุดหนุนไม่เว้นแต่ละวันเลยไปดูราคากันหน่อยดีกว่า
ราคาเอาจริงก็ไม่ได้แพงนะคุณราคาส้มตำปูปลาร้าตำไทยที่เราทานกันทั่ว
ราคาก็จะเริ่มต้นที่ครกละหนึ่งร้อยบาทขึ้นไป
อันนี้ก็ตามสั่งตามที่ลูกค้าต้องการเลย
ซึ่งทางร้านยังมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าสั่งข้าวสวยสองจาน
แถมฟรีไปเลยอีกหนึ่งจานค่ะ
ร้านเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์นะคะ

คุณผู้ชมที่ดูเราอยู่ในวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ

หยุดทุกวันอาทิตย์เอาง่ายจะไปวันไหนก็ไปเลย

ร้านนี้ขายมากว่าสี่สิบปีแล้ว

แสดงว่าไปไม่ถึงอุดรธานี

เอาล่ะร้านก๋วยจับอาหารเช้าเวียดนาม
ที่ชาวอุดรธานีก็เรียกกันติดปากว่า

ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยของจังหวัดนะครับ
เปิดขายมานานกว่าสี่สิบปีแล้ว
ตอนนี้มีเฟรนชาย

เจ้าของร้านก็คือนางมะลิพันพัฒนะ

นี่เลยกำลังตักข้าวเปียกที่ปรุงเสร็จใหม่ร้อน

ครับผมนางมะลิบอกว่าทำข้าวเปียกเส้นขายตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ
สมัยที่ร้านเนี่ยยังเป็นเพลิงเล็กขายอยู่ริมถนน
ขายราคาถ้วยละสองบาท สองบาท
ตอนนั้นนะสองบาทลูกค้าส่วนมากก็เป็นเด็กนักเรียน
จากนั้นก็ได้ย้ายไปเปิดร้านขายในตึกราคาถ้วยละสิบห้าบาท
ก่อนที่จะขยับมาเป็นยี่สิบห้าและสามสิบบาท
กระทั่งปัจจุบันราคาตอนนี้นะครับขายที่ถ้วยละสี่สิบบาท
ตามยุคตามสมัยอะเนาะก็ขายได้วันละหลายสิบหม้อเลยทีเดียว
กลายเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดที่หากใครมาเที่ยวต้องแวะชิมเสมอ
โดยทั้งหมดตอนนี้มีห้าสาขาในจังหวัดอุดรธานี
และอีกหนึ่งสาขาก็คือสาขาที่จังหวัดขอนแก่น
เป็นไงล่ะลามไปถึงขอนแก่นแล้วต่อไปก็จะลุกลามไปทั่วอีสานแล้วล่ะ
ขยายสาขาไงเพราะว่าอร่อยมากนะครับ
เขาบอกว่าสาเหตุที่เรียกว่าข้าวเปียก
เพราะว่าจะได้ไม่ซ้ำกับก๋วยจับยวนที่จังหวัดอื่น
และที่แตกต่างจากก๋วยจับยวนทั่วไป
ก็คือวิธีการลวกเส้นโดยข้าวเปียก
จะมีเส้นที่ใหญ่กว่าและต้มเส้นใส่หม้อรวมกัน
ส่วนก๋วยจับยวนเส้นจะเล็กและนำมาใส่ถ้วยก่อนราด

แล้วก็เส้นข้าวเปียกที่ทำเองเนี่ยนะครับ
ก็ให้เส้นที่หนานุ่มและน้ำซุปต้มกระดูกหมู
เป็นสูตรพิเศษของทางร้านทำให้มีกลิ่นหูหอมหวน
ชวนรับประทานเป็นเคล็ดลับความอร่อยที่ทำให้ขายดิบขายดี

ถ้าไม่อร่อยจริงอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้นะคุณเห็นไหมตั้งแต่อ่านมา
ยังตักไม่หยุดเลยไหมคะ เราก็นั่งดู น้ำลายยืด
อ่านข่าวไปน้ำลงน้ำลายก็ไหลไปหิว
คุณผู้ชมก็ไลน์มาโอ้โหนี่ดูไปหิวไป
จะเปิดดูช่องไทยรัฐยาวไปเลย
เพราะว่าอะไรเดี๋ยวจะไปดูบอลต่อด้วย

กับอินโดนีเซียในศึกบอลเอเชียนคลับ
เป็นรอบคัดเลือกในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี

ของดีแล้วก็เป็นอาหารที่เป็นสูตรโบราณ
มีเหมือนกันที่รัฐกระบังอร่อยเหมือนกันนะคะ

เอาล่ะเดี๋ยวพักเรื่องราวความหิวเอาไว้สักครู่ช่วงหน้า

พักกันครับพักกันสักครู่เจอกันช่วงหน้า